ขาพาไปดูคนสวยคนหล่อแบบละลานตากันหน่อยดีกว่า
สามเขาฉลองห้าสิบสามปีกันไปพาเรทแบบอุ้ย
ชุดใหญ่แล้วมีแต่คนหล่อคุณผู้ชมค่ะรวมตัวกันมาแล้วงานใหญ่จริงเลย
จัดเต็มให้แฟนหายคิดถึงกันไปก่อนเลย
ทั้งพระเอกหนุ่มหมากณเดชน์มาริโอบอยเกรทเจมส์จีอาเล็ก
อีกเพียบไทยอ่านหมดคือกลืนน้ำลายไม่ทันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แน่นจริงเขาเปิดตัวบนรถขบวนพาเรทค่ะ
วนรอบสนามก่อนทักทายแฟนรวมไปถึงเหล่านางเอกตัวท็อป
ยาย่าคิมเบอร์รี่เบลล่าเต้ยมิ้นท์มิวโบเมลดา
น้องโบเมลดามาร่วมงานครั้งแรกกับช่องสามนะ
หลังจากนั้นทั้งหมดก็ลงมาโชว์เพลงร่วมกันกลางสนามค่ะ
แดดร้อนมากเมื่อวานนี้แต่ละคนสู้ตาย
ความสดใสให้แฟนคลับที่รอชมกันอยู่
แล้วที่หลายคนจับจ้องมากที่สุดก็คือจังหวะที่สาวเบลล่า

เขาจะต้องมาเจอกับเหล่านางเอกแก๊งมอมม้า
โอ้โหมากกี้มิ้นท์มิวเรียกได้ว่า
ยิ้มกันไปแจกยิ้มกันทั่วทั้งสนามฟินกันมาก
เพราะว่าอะไรสยบดราม่ากันไปเลย
พวกเธอไม่มีใครดราม่ากันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แจกยิ้มให้กันเหมือนเป็นกำลังใจให้กันและกัน
เพราะแดดมันร้อนด้วยแล้วก็ต้องทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากซีนนี้แล้วยังมีปล่อยซีนหวาน
หมากแล้วก็คิมเบอร์รี่คุณดูสิคะ
จับมือ สนามมันใหญ่ไปหรือเปล่า

แล้วเมื่อวานนี้ไม่พอคุณผู้ชมค่ะอากาศที่บอกไปร้อนแบบเหยียบจะสี่สิบองศาอยู่แล้ว
บรรดาพระเอกทั้งหลายคืนกำไรให้แฟนคลับรัวเขาเตะบอลกันใช่ไหมเมื่อวาน
ประตูเข้ากันสนั่นเลยเข้าปั๊บถอดเสื้อปุ๊บ
โชว์กล้ามโชว์ซิกแพคกันแบบว่าพลึบพรับเลย
ไปดูดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าพูดเกินจริง
เดี๋ยวนะฮะไปยิงรูปเดียวทำยังไงกันได้แชมป์
ปังทุกคนแต่นี่ไม่มีโอ้
อันนี้ยิงเข้าแล้วถอดถอดเสื้อใช่ไหมแต่ทีมงานไม่ได้เอาภาพมา
ดิฉันขอแซวนิดนึงอเล็กธีรเดช ยิงลูกโทษ อ่าทำไม แล้ว
ยิงแทบตายสุดท้ายเจอป๊อกโคสวิทปัด
ออกไปช่วย
เราก็ขอเก็บภาพความฟินของพระเอกไว้แล้วกัน
กล้ามสิคะวิ่งมาแบบลอนเป็นลอนคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากนี้นะคะกลัวจะเมากล้ามกันไปคุณผู้ชม
เราได้มีโอกาสพูดคุยกับมาริโอเมาเลอร์
ทั้งในเรื่องใส่ชุดนักเรียนอีกครั้ง
หลายคนก็กรี๊ดกราดนะแบบว่าอุ๊ยพี่ชอนนะคะหล่อกระชากวัยเจ้า
ตัวบอกเอาจริงพี่ผมไม่ได้ใส่นานแล้วนะแล้วถ้าถามถึงเรื่องใกล้วันคล้ายวันเกิดอีกวันคล้าย
วันเกิดของจันจินะคะแฟนสาวเขาเนี่ย ยี่สิบเก้า มีนาคมจะถึงนี้แล้ว โอ้ มีเซอร์พงเซอร์ไพรส์หรือเปล่า จันจิเขาไม่ได้ไปเดินขบวนพาเหรดนะเมื่อวานเนี่ยแต่ไปอยู่ข้างสนามด้วยนะคะ
แพลนดินนงดินเนอร์วางไว้ยังไงบ้าง

เขินนะครับไม่ได้ใส่นานแล้วครับก็
มันก็ยังโอเคอยู่ครับ
กระชากวัยแล้วก็เรื่องของกระชากขนหน้าแข้งเราด้วย
เพราะว่าขนหน้าแข้งเราเยอะเราก็เลยเขินนิดนึง ครับ ตอนนี้ยัง จำได้สิครับโอ้โห วันเกิดจันจีหน่อยใกล้จะถึงแล้ว เตรียมอะไรไว้ให้น้องไหมคะ จำได้ไหม
ดี๋ยวของค่อยว่ากัน ไม่มีเซอร์ไพรส์ใหญ่โตใช่ไหม อ๋อไม่มีเนาะ มีน้องดินเนอร์อะไรอย่างงี้ ไม่ไม่ไม่ ครับ ประมาณนั้นครับ
ไม่มีฮะไม่ขออะไรเลย หรือเขาพูดอะไรลอยๆให้เราได้ยินมาก่อนหน้านี้ไหม ไม่พูดไม่จาเขา ไม่อยากได้อะไรเลย ครับ ต้องเป็นสิ่งของแทนใจหรือว่าต้องเป็นของแบบ ไม่แน่อาจจะเป็นของกินก็ได้ ยิ่งเขาไม่ขอแบบนี้แหละ คุณโอต้องจัดให้น้องจันจิ

เลยนะคะยี่สิบเก้ามีนาคมนี้วันเกิดน้องจันจิรอดูนะจ๊

นี้ฉันน่ะอุ้ยเขินอะ น่ารัก เนาะ เออ ดูแล้วชื่นใจเนาะเขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยเนาะคุณผู้ชม